ที่เกิดขึ้นที่ทาวน์ฮาวส์หลังหนึ่งที่นครศรีธรรมราชนะครับ
เมื่อวานนี้ตำรวจเนี่ยบุกไปจับกลุ่มผู้ที่มั่วสุม
ดื่มน้ำต้มใบกระท่อมค่ะนะฮะอยู่กันเจ็ดคนในทาวน์ฮาวส์นะครับ
ปรากฏว่ามีคนที่เขาหนีขึ้นไปชั้นบนแล้วก็พยายามจะปีนระเบียงหนี อ่า
แต่คนนึงเนี่ยตกลงมาแล้วก็ไปถูกเหล็กที่อยู่ที่รั้วบ้านนะฮะ
เสียบนะครับจนเสียชีวิตอยู่คารั้วนะฮะ
มันไม่ได้แล้วมันไม่ได้แล้วครับพี่น้องไม่ได้แล้ว
ที่ท่านผู้ชมเห็นผ้าขาวคลุมอยู่ที่รั้วประตูบ้านเนี่ยค่ะ
นี่คือผู้ที่เสียชีวิตนะฮะ
ตกลงมาจากชั้นสองที่วิ่งหนีตำรวจแล้วก็พยายามจะปีนระเบียงหนีครับ
ตกลงมาก็เหล็กแหลมที่รั้วก็เสียบนะฮะก็ทะลุร่างกายแล้วก็เสียชีวิตพอดีนะฮะ
ตรงนี้นะครับ คือชาวบ้านที่อยู่ในพื้นที่เขาก็มาตะโกนต่อว่าต่อขานกันนะฮะ
ตำรวจตอนนั้นก็ยังไม่ได้ออกมาจากบ้านนะครับเพราะว่าไม่กล้าออกมาชาวบ้านเยอะเหลือเกินนะครับ
ส่วนใหญ่ก็จะตั้งคำถามว่าเอ๊ะตำรวจทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
แล้วเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้เนี่ยมาบุกจับแบบนี้เนี่ยมันถูกต้องหรือไม่อย่างไรนะครับ
ชาวบ้าน ตะโกนด่าทอตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดนะครับที่บุกเข้ามาพยายามจะจับกลุ่มตัววัยรุ่นที่อยู่ในบ้านหลังนี้นะครับ
เป็นทาวน์ฮาวส์นะฮะ บุกเข้ามาจับกลุ่มวัยรุ่นมั่วสุมดื่มน้ำต้มใบกระท่อม
ทำให้ชายอายุยี่สิบเจ็ดปีวิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองแล้วก็ปีนระเบียงจะหนีตำรวจนะฮะ
ตกลงมาจากกันศาสตร์นะฮะเหล็กก็เสียบเข้า ที่ตัวพอดีเลยนะครับ
แล้วก็เสียชีวิตอยู่ตรงนี้นะครับ คือชาวบ้านส่วนหนึ่งที่เขาไม่พอใจเนี่ย
เขาบอกว่าพอเกิดเหตุแล้วเนี่ย เจ้าหน้าที่ชุดจับกลุ่มก็เห็น
ว่าคนที่จะมาจับเนี่ยพลัดตกลงมาจากชั้นสองถูกเหล็กรั้วเนี่ยเสียบอยู่แบบนี้เนี่ย
ทำไมไม่รีบช่วยเหลือ คือถ้ารีบช่วย รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลแจ้งเจ้าหน้าที่ให้มาช่วยเนี่ย
เขาอาจจะไม่ตายก็ได้ นะ นี่ฮะก็เลยติดใจกันมากนะครับ ค่ะ
ท่านผู้ชมครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบ่ายเมื่อวานนี้นะครับ
ทาวน์ฮาวส์หลังหนึ่ง ในซอย ทิพย์จักษุถนนพัฒนาการคูขวาง
ตำบลในเมืองอำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราช ทาวน์เฮาส์หลังนี้นะครับ
นายทรงพลกิติบุรณพันธ์อายุยี่สิบเจ็ดปีนะครับ
คือคนที่ถูกเหล็กแหลมของรั้วประตูหน้าบ้านเสียบหน้าอกเสียชีวิต
แล้วตัวก็ติดอยู่กับรั้วแบบนี้นะครับ ในที่เกิดเหตุเนี่ย
เจ้าหน้าที่ก็เอาผ้าเนี่ยมาคลุมไว้ให้แล้วแต่ชาวบ้านที่เขามาดูเหตุการณ์
บอกโอ้โหทำไมไม่รีบช่วยนะครับ ก็ยังคุมตัววัยรุ่นชายได้สี่คนนะครับ
อยู่ชั้นล่างของบ้านแล้วก็มีผู้หญิงอีกสองคนนะฮะ
อยู่บนห้องนอนบนชั้นสองนะครับ ทั้งหกคนนี้คือเพื่อนของผู้ตาย
ค่ะเขาอยู่ด้วยกันที่บ้านหลังนี้ ส่วนในบ้านเนี่ย
ใบกระท่อมสดน้ำต้มใบกระท่อม แล้วก็อุปกรณ์การเสพต่างได้
แบบที่ท่านเห็นที่หน้าจอนี้เลยนะฮะ จากการสอบสวนเนี่ย
นายทรงพลผู้ตายเขาทำงานรับจ้างบริษัทส่งออกอาหาร
เขาเช่าทาวน์ฮาวส์หลังเกิดเหตุอยู่กับเพื่อนรวม
เจ็ดคน เป็นผู้ชายห้าผู้หญิงสองนะครับ
ก่อนจะเกิดเหตุเมื่อวานนี้ช่วงบ่ายๆนะครับตำรวจชุดปราบปรามยาเสพติดของสภ.เมืองนครศรีธรรมราชนะครับ
พอเจ้าหน้าที่มาถึงนะครับเจ้าหน้าที่ก็เปิดประตูรั้วเหล็กหน้าบ้านทิ้งเอาไว้
ค่ะคือเขาไม่ได้ล็อกนะฮะก็เปิดคาไว้นะครับ
แล้วก็เข้าไปถึงประตูเหล็กด้านในบ้าน
ก็บอกกับคนในบ้านบอกว่าจะเอาเงินมาจ่ายค่าเสียหายที่รถชน
นี่นะฮะ พอเปิดประตูให้นะครับเจ้าหน้าที่ก็เข้าไปก็พบ
กลุ่มคนในบ้านเนี่ยทั้งเจ็ดคนเนี่ย กำลังนั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมอยู่ อ่า
เป็นผู้ชายห้าคนข้างล่างผู้หญิงสองคนอยู่ข้างบนชั้นสองนะครับ
ก็แสดงตัวเข้าตรวจค้นจับกลุ่มนะครับ
แต่ว่านายทรงพลนะครับที่เสียชีวิตกับเพื่อนอีกคนนึง
วิ่งหนีขึ้นไปบนชั้นสองนะครับ แล้วปีนออกนอกระเบียงหน้าบ้าน
เพื่อนเนี่ยวิ่งไปตามกันศาสตร์ลักษณะแบบนี้
แล้วไปกระโดดลงบ้านที่อยู่หลังริมสุด
ค่ะ อ่าเขาจะลงไปข้างล่างได้ นายทรงพลก็พยายามจะทำแบบนั้น
พอออกระเบียงได้ก็วิ่งนะจะพยายามจะลงกันศาสตร์แล้วจะวิ่งตามไป
แต่พลาดฮะลื่นตกลงมาครับแล้วโชคร้ายมาก
ก็คือประตูหน้าบ้านที่เป็นเหล็กแหลมเนี่ย
จังหวะนั้นเนี่ยมันเปิดค้างอยู่พอดี
ที่ตกลงมาจากกันศาสตร์เนี่ยมันเข้าพอดีเลยนะฮะ
เข้าหน้าอกเลยนะครับเสียชีวิตคาที่ตรงนี้เลยนะฮะ ซึ่งซึ่งนามนามสมนี่เป็นเป็นของใครอะ ของเราอะฮะบอกตาม บอกตามความเป็นจริง
ความตามเหตุการณ์จริงๆเลยว่าว่าเรื่องราวมันมันอยู่เพื่อ
ตำรวจมาตกใจตำรวจวิ่งหนี ก็เลยวิ่งหนีครับ
กับกับน้องคนตายนี่คือคือคือเราเราอยู่ห้องเดียวกันไหม
นี่คือกลุ่มเพื่อนของนายทรงพลผู้ตายนะครับ
แล้วก็บอกเล่าเมื่อสักครู่นี้นะครับทุกผู้ชมครับ
เกิดเหตุเจ้าหน้าที่ส่งศพของนายทรงพลไปชนะสูตรที่โรงพยาบาลตามขั้นตอนนะครับ
ขณะเดียวกันฮะพ่อกับแม่ของผู้ตายนะฮะ
ก็ไปติดต่อที่โรงพยาบาลนะครับโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
คือพ่อกับแม่ของนายทรงพลผู้ตายเนี่ยบอกว่า ตำรวจเนี่ยทำเกินกว่าเหตุหรือเปล่า
เพราะว่าแค่มาจับน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ย คือทำไม ถึงจับกลุ่มแล้วมีคนเสียชีวิต
นี่ฮะชาวบ้านเขาก็ตั้งติดใจสงสัยว่าเอ๊ะ ตอนที่เขาตกลงมาแล้วถูกเหล็กแหลมของรั้วเสียบหน้าอกตรงนี้เนี่ย
ถ้าเจ้าหน้าที่ช่วยเนี่ยน่าจะทัน แต่ตอนนั้นเจ้าหน้าที่ก็ทำไมไม่ช่วย นะฮะ ทำไมไม่รีบช่วย นะครับ คุณกิติศักดิ์วิรชัยเจริญสุขผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับทุกผู้ชมครับ เป็นลักษณะทาวน์เฮาส์แบบนี้นะครับ สองชั้นนะฮะมีสามคูหาอยู่ติดกัน กันศาสตร์ติดอเออ ทำไมไม่รีบช่วย ค่ะ ยู่ตรงระเบียงหน้าตึกนะครับ แล้วบนกันศาสตร์เนี่ยวันนี้ยังมีรอยบุบเป็นแนวยาวอยู่นะฮะเป็นรอยบุบจากการถูกเหยียบ
คนที่เขาลงมาแล้วก็พยายามวิ่งหนีไปนะครับแต่ว่านายทรงพลเนี่ยเขาพลาด
ลื่นลงมา บ้านหลังเกิดเหตุอยู่ตรงกลางนะครับประตูเหล็กหน้าบ้านตอนนี้ถูกถอดออกไปบานหนึ่งนะฮะ ค่ะ
ก็คงเป็นบานที่เหล็กแหลมเสียบนายทรงพลนะฮะ
จากกันศาสตร์ถึงพื้นหน้าบ้านเนี่ยสูงประมาณสี่เมตรนะครับ
หากปิดประตูเหล็กหน้าบ้านเอาไว้แนวกันศาสตร์เนี่ย
มันจะยื่นพ้นประตูเหล็กลักษณะแบบนี้นะครับ คือถ้าประตูปิดสนิทเรียบร้อยนะ
คุณตกจากกันศาสตร์หรือว่ากระโดดลงมาจากกันศาสตร์อะมันไม่โดนประตูรั้ว แต่จังหวะนั้นเนี่ยตอนเจ้าหน้าที่มาเนี่ย ก็จะเลยลงไปใช่ไหมคะ
เขาเปิดประตูรั้วหน้าบ้านแล้วเปิดคาไว้ก็ถือว่าเป็นความโชคร้ายจริงนะฮะ
เพราะว่าพอเปิดคาไว้มันเป็นจังหวะพอดีเลยนะฮะ
ที่นายทรงพลเขาตกลงมามันก็เสียบพอดีเลยนะครับ
เพราะว่าเปิดประตูค้างเอาไว้นะฮะตอนที่เจ้าหน้าที่เข้าไป
ชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์บอกว่าหลังเกิดเหตุนายทรงพลเนี่ย
ชาวบ้านที่ให้สัมภาษณ์กับคุณกิติศักดิ์ผู้สื่อข่าวของเรา
ยืนยันว่ายังไม่ได้เสียชีวิตทันทีนะฮะ
ตอนที่เสียบคาอยู่กับรั้วเนี่ยฮะแต่ตอนนั้นน่ะตำรวจก็ไม่รีบช่วย
แถมยังบอกชาวบ้านบอกว่าให้โทรแจ้งกู้ภัย
ชาวบ้านก็เลยสงสัยว่าเอ้า แล้วตำรวจเนี่ย ไม่มีวิทยุสื่อสาร
ไม่มีเครื่องไม้เครื่องมือที่จะโทรแจ้งกันเองเหรอ
คือปกติตำรวจน่าจะทำงานร่วมกับกู้ภัยไหม

คุยกับตำรวจอย่างเดียวว่าเออ ทำไมไม่ไม่เรียกมูลนิธิ

พอโทรยังไงเบอร์ก็ไม่มีไม่รู้จะโทรยังไง
แล้วก็พักพวกมาทีนี้

เนี่ย
คือตอนแรกแม่แม่ผมเห็นก่อน
ว่าว่ามีตำรวจมา
พอสักแป๊บนึงแม่ได้ยินเสียง
แม่กำลังนั่งทำขนมอยู่
มาดูปั๊บก็เห็นผู้ตาย โดนเหล็กเสียบอยู่แล้วแล้วอีกคนไง
จะกระโดดลงทางนู้น จากนั้นพอน้องเขาโดนเหล็กเสร็จแล้วคือแบบมีใคร
ไม่มีเลยครับพี่ ตำรวจก็ไม่มีสักคนเลยพี่ แล้วตำรวจล่ะ
จริงจริงผมเห็นกับตาภาพยังติดตาเลยพี่
ใจร้ายมากหมอยิงใจดำมากยิง
นี่ในมุมที่ชาวบ้านเขาบอกกับเรานะ ต้องรอฟังการชี้แจงจากทางตำรวจด้วยนะครับ ค่ะ
ผู้ชมครับว่าเมื่อวานนี้ตอนที่เกิดเหตุลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ย
มันเกิดอะไรยังไงขึ้นนะครับแต่ตามรายงานเมื่อวานก็คือตำรวจเนี่ย
ชุดจับกลุ่มเนี่ยก็อยู่ในบ้าน แล้วก็ไม่กล้าออกมาเหมือนกันตอนนั้นที่เกิดเหตุ
เพราะว่าเห็นว่าชาวบ้านเนี่ยก็มาอยู่ที่หน้าประตูรั้วเนี่ยเยอะเหลือเกินนะ
แต่ว่าชาวบ้านก็บอกว่าก็ตำรวจทำไมไม่ออกมา อืม
ทำไมไม่รีบโทรแจ้งกู้ภัยหรือว่าประสานหน่วยงานต่างให้เขามาช่วยเพราะว่าตอนนั้นนายทรงพลเขายังไม่ตาย
ค่ะ ถ้าเกิดช่วยอาจจะทันก็ได้ แต่บอกให้ชาวบ้านเนี่ยโทรแจ้งกู้ภัย
วันนี้ทางครอบครัวของนายทรงพลผู้ตายนะครับไปที่โรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับ
ก็นิมนต์พระไปทำพิธีเชิญดวงวิญญาณที่บ้านหลังเกิดเหตุด้วยนะฮะไปสองจุดนะครับ
นี่คือที่หน้าบ้านหลังเกิดเหตุนะฮะ
จากนั้นก็ได้รับศพกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาที่บ้านที่อำเภอท่าสารานะครับ
เราได้คุยกับแฟนสาวของนายทรงพลนะฮะชื่อว่านางสาววิสามนนะครับ
นามสกุลห่อหุ้มคนนี้นะฮะที่นั่งคุยกับคุณกิติศักดิ์นะครับ

เธอบอกว่าเมื่อวานนี้เนี่ยตอนบ่ายสองเธอกับนายทรงพลอยู่บนชั้นสองของบ้าน
จากนั้นสักพักหนึ่งแฟนนุ่มก็ลงมานั่งดื่มน้ำต้มใบกระท่อมกับเพื่อนที่ชั้นล่าง
ไปสักประมาณห้านาทีที่นายทรงพลลงไปเนี่ย เธอก็ได้ยินเสียงคนลักษณะเหมือนวิ่งหนี
เธอก็รู้แล้วว่าเกิดอะไรขึ้นลักษณะท่าทางไม่ค่อยดี
เธอก็เลยแอบอยู่ในห้องนอนบนชั้นสอง ก่อนที่จะมีตำรวจมาเปิดประตูห้องนะครับ
แล้วได้ยินเสียงเจ้าหน้าที่บอกกันว่ามีคนตกหลังคา แล้วถูกรั้วเหล็กหน้าบ้านเสียบ
นี่ฮะเธอก็ไปดูพอไปดูเอ้า คนนั้นคือนายทรงพลแฟนหนุ่มของเธอเอง
หนูวิ่งออกไปข้างนอกแล้วก็ หนูวิ่งไปกอดขาแฟน
ตอนนั้นแฟนหนูยังยังยังไม่เสียค่ะแต่ว่าก็คือเหมือนว่าเราดูจากสายตาเขาอะค่ะ
เขาเหมือนว่าอยากจะพูดอะไรกับเราแต่เขาพูดไม่ออกอะค่ะ
แล้วก็เขาน้ำตอนตอนหนูเห็นคือเขาน้ำลายไหลย้อยแล้วก็ตาตาเหลือกน้ำน้ำตาตัวค่ะ
เหมือนเขาเขาเป็นห่วงเขาเป็นห่วงเราเขาเป็นห่วงแม่ค่ะ
ก็คือยังยังไม่ทันได้พูดอะไรเลยแล้วก็เห็น เห็นมือของเขาข้างหนึ่งค่ะกำ
กำอยู่ที่รั้วเหล็กเหมือนว่าพยายามจะดันตัวเองขึ้นให้พ้นจากรั้วเหล็กอะค่ะ
นี่ฮะแฟนสาวของนายทรงพลก็เป็นอีกคนหนึ่งที่ยืนยันกับทีมข่าวของเรา ค่ะ
ว่าตอนนั้นเขายังไม่ตาย นะฮะคำถามก็คือว่า ทำไมไม่รีบช่วยกัน
หรือว่าการรีบช่วยในขณะนั้นอาจจะไม่ถูกต้องตามหลักวิธีการก็ได้
แต่ชาวบ้านบอกว่าอย่างน้อยก็รีบแจ้งก็ได้ ใช่
แต่ชาวบ้านยืนยันกับเราว่าตำรวจบอกว่าให้โทรแจ้งกู้ภัยกัน
นี่ฮะแต่ต้องรอฟังตำรวจเขาชี้แจงอีกทีหนึ่งนะครับทุกผู้ชมครับ
อันนี้คือมุมที่ชาวบ้านบอกกับเราแฟนสาวของนายทรงพลผู้ตายบอกกับเรานะครับ
คือแฟนสาวของนายทรงพลเนี่ยยืนยันว่าตำรวจทำเกินกว่าเหตุ
เพราะ ที่บุกเข้ามาในบ้านเนี่ยที่เข้ามาจับกลุ่มเนี่ย
ดื่มน้ำใบกระท่อมเนี่ยนะฮะน้ำต้มใบกระท่อมเนี่ย
ไม่มีหมายค้นนะฮะ เป็นการใช้กลอุบายหลอกให้เปิดประตู
ก็คือเปิดประตูรั้วเข้ามาพอเจอประตูเหล็กที่เป็นประตูหน้าบ้านด้านใน
ก็บอกว่าอาจจะมาจ่ายค่ารถอะไรประมาณอย่างเนี้ย
เขาก็วิ่งหนีกันก็เลยทำให้เกิดเหตุการณ์นี้ขึ้นนะครับ
อกจากนี้เธอยังตั้งข้อสงสัยว่าไอ้ตอนเกิดเหตุก็ไม่มีใครเห็น
เพราะว่า เพื่อนผู้ชายส่วนหนึ่งเนี่ยอยู่ด้านล่างถูกควบคุมตัวไว้แล้ว
ผู้หญิงสองคนรวมทั้งเธอเนี่ยแอบอยู่ในห้องนอน
ส่วนนายทรงพลแฟนเธอกับเพื่อนอีกคนนึงเนี่ยวิ่งหนีมาข้างบนเนี่ย
เพื่อนกระโดดออกนอกหน้าต่างชั้นสอง
ออกนอกระเบียงเนี่ยแล้วลงกันศาสตร์แล้วก็วิ่งไปตามกันศาสตร์ไปกระโดดลงที่บ้านหลังริมสุดได้ก่อน
แต่นายทรงพลที่พลัดตกลงไปเนี่ย แฟนสาวของนายทรงพลบอกว่า
มันไม่มีใครเห็นว่าตอนนั้นเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้น พลัดตกเอง หรือว่า ถูกผลักตกลงไป
ตรงนี้นะฮะที่แฟนสาวตั้งข้อสังเกตนะครับก็ต้องรอฟังทางตำรวจเขาชี้แจงด้วยนะครับทุกผู้ชมครับ
ส่วนแม่ของนายทรงพลนะครับ ชื่อว่านางสงวนกิติบุรณพันธ์นะครับ
แม่นายทรงพลบอกว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเจ้าหน้าที่ทำเกินกว่าเหตุแน่นอน
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยพอเกิดเหตุแล้วควรจะมีความเมตตาช่วยเหลือลูกชาย
รีบเอาตัวออกมาจากรั้วเหล็กนะแต่ทำไมมันไม่มีลักษณะการช่วยเหลือแบบนั้น
จนถึงขณะนี้ทางครอบครัว ยังไม่ได้รับการติดต่ออะไรจากทางตำรวจเลยนะฮะ
ยังไม่ได้รับการชี้แจงจากตำรวจชุดจับกลุ่มเลยว่าเหตุการณ์เมื่อวานนี้เนี่ยมันเกิดอะไรยังไงขึ้น
เขาล่วงลงมาฟังที่ว่าพวกชาวบ้านเขาบอกกันนะที่เขาคุยกันอะเพราะแม่ก็ไม่อยู่ในการแม่แม่อยู่บ้าน ที่ว่ามันก็น่าจะ เขาน่าจะช่วยก่อนนะน่าจะช่วยก่อนไม่ใช่ปล่อยเขาตายไปต่อหน้าต่อตาใช่ไหม ถึงจะรอดไม่รอดก็ต้องช่วยขึ้นมาก่อนไม่ใช่ปล่อยห้อยอยู่งั้นอะ ก็ต้องรอฟังทางตำรวจนะครับทุกผู้ชมครับ ขณะเดียวกันครับ ทางครอบครัวของนายทรงพลนะครับ
จะนำศพไปทำพิธีชาปนกิจวันพุธที่สิบเอ็ดพฤศจิกายนนะครับที่วัดนากุล
หมู่บ้านสาราสามหลังอำเภอท่าสารานะฮะตอนนี้ตั้งบำเพ็ญกุศลอยู่ที่บ้านนะครับ
แล้วก็จะเดินหน้าไปทวงถาม ความชัดเจนแล้วก็ขอความเป็นธรรมเกี่ยวกับเหตุการณ์การจับกุมที่เกิดขึ้นด้วยนะฮะ ค่ะ